ป่าไปกันหน่อยคุณผู้ชมไปหาเก็บของดี
เขาว่ากันว่าไอ้ที่เรียกว่าของดีเนี่ยต้องเป็นคนมีบุญเท่านั้นนะถึงจะเจอ
หลายคนบอกว่าไปตามเก็บเส้นผมหรือยังไง
ใช่ไหมคะเหมือนเป็นเส้นผมเหมือนเป็นเส้นอะไรก็ไม่รู้
สิ่งนี้ที่เขาตามหาเนี่ยมันหายาก
มากนะคุณมันเรียกว่าเครือเขาหลงเส้นสีดำ
คุณเคยได้ยินน้ำมันว่านเขาหลงไหมล่ะ

เออลักษณะคล้ายกันอันนั้นก็คือเขาเอาไปทำน้ำมันใช่ไหมคะ
เรื่องของเมตตามหานิยมว่ากันไปใช่ไหม
เขาบอกว่าเครือเขาหลงเส้นสีดำเนี่ยเปรียบเสมือนเครือเขาหลงตัวผู้
ส่วนสีน้ำตาลเนี่ยจะเป็นตัวเมียแล้วการเข้าป่าไปหาเครือเขาหลงของเขาเนี่ยนะ
จะต้องมีการกราบไหว้คือต้องบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางก่อน
เพราะว่าคุณเนี่ยต้องเข้าป่าไปแล้วคุณต้องไปตามหาตามที่เป็นพื้นที่ป่าดิบชื้น
และเขาเรียกว่าตรงนั้นเป็นป่าอาถรรพ์นะ
จะต้องเป็นคนที่มีบุญเท่านั้นถึงจะเจอเครือเขาหลงได้
แต่ดิฉันว่ามันหายากอาจจะต้องเป็นคนที่มีความรู้ด้วย
ไม่ใช่ว่าเข้าไปแล้วจะเห็นเพราะว่าคุณจะไปรู้ได้ไง
อันไหนคือเครือเขาหลงอันไหนคือเส้นกิ่งไม้รากไม้ทั่วไปถูกไหม

ใช่มาดูเครือเขาหลงเป็นของขลังด้านพุทธคุณชนิดหนึ่ง
ใครเห็นใครหลงรักอะไรแบบนี้เรื่องของเมตตามหานิยม
บางคนเขาก็ว่าช่วยในเรื่องของการเรียกทรัพย์สินเงินทองด้วย
เหมาะแก่ผู้ที่ทำมาค้าขายพ่อค้าแม่ค้าอะไรแบบนี้
วิจารณญาณในการรับชมด้วยแล้วก็ขอบคุณคลิปนี้จากคุณมังกรด้วยนะคะ

คือถ้าเราไม่มีความรู้เราก็จะไม่รู้ว่า
ที่เราเจอตามพื้นตามอะไรอย่างนี้มันคือเครือเขาหลงไหม
แต่มันก็จะมีสองสีอย่างที่บอกไงสีดำคือตัวผู้
สีน้ำตาลคือตัวเมียเขาอาจจะต้องใช้สองตัวหรือเปล่า
ในการทำเรื่องของเครื่องหลังของขัง
แต่ดิฉันเคยเห็นนะที่เขาเอาไปทำน้ำมันว่าน
เขาอาจจะเอาเครือเขาหลงไปทำพิธี
แล้วก็ใส่กับน้ำมันเอาไว้แบบเจิมปะพรมเสริมสิริมงคลอะไรก็ว่ากันไป

เป่าคาถาให้เธอลงไหล

ไม่แน่ใจถ้าโดนเป่ามันจะเป็นยังไง

เออเป่าสิ่งดีให้เข้ามา